เชื่อว่าใครหลายคนได้เดินทางไปแล้วนะ
ไปดูทั้งรถนะไปดูทั้งสิ่งสวยงาม
ซึ่งเชื่อว่าปีนี้ค่ายรถยนต์และค่ายรถจักรยานยนต์ต่าง
จะต้องโชว์ไฮไลท์รถยนต์ต้นแบบ
รถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์รุ่นใหม่เป็นการสร้างสีสันให้กับงานมอเตอร์โชว์
ครั้งที่ สามสิบเก้า ปีนี้นะคะ ติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดจากรายงานเลยค่ะ
เปิดฉากด้วยไฮไลท์จากค่ายรถยนต์ที่เข้าร่วมกว่า สามสิบ แบรนด์
และค่ายรถจักรยานยนต์ สิบห้า แบรนด์
รถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบ
พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกล้ำสมัยภายในสีเบส
พร้อมรุ่นอื่นและโปรโมชั่นที่น่าสนใจ
ออกไปใช้ชีวิตกับสี่เทคโนโลยีใหม่
เพื่อตอบสนองในทุกรูปแบบของการใช้ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด

ต่อมาเป็น subcompact car ที่โด่งดังทั่วโลก
รวม สิบ รุ่นที่นำมาเสนอในงาน

เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน
ตั้งเป้ายอดจองทุกรุ่นตลอด สิบสอง วันที่ สองพัน คัน
สุดยอดรถกระบะออฟโรดความเร็วสูง

ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สอง ลิตร

กำลังขับขี่สูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้า

ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน
และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรก
ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด
สร้างทางเลือกการแต่งรถที่เป็นตัวเองมากขึ้น

และสั่งงานด้วยเสียงแบบอัตโนมัติ
ครั้งที่ สามสิบเก้า จัดภายใต้แนวคิด

จัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด เมษายน สองพัน
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน